เราเองก็ไม่เคยเห็นเกริ่นเอาไว้ก่อนเลยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ
เธอก็เลยแหมไม่ทำยังไงก็ไม่หายก็เลยไปหาร่างทรง
ทีนี้ร่างทรงเนี่ยนะคะไปเจอตะปูมนต์ดำต่อเข้าที่เท้า
แล้วปรากฏว่าต้องทำพิธีถอนคุณสัยออก
คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้กันว่าพิธีนี้ทำยังไง
แล้วเจอตะปูอย่างไรค่ะ
ตะปูอยู่ที่เท้า แล้วภาพในถ่ายเป็นทางยาวลงไปอาจจะยังไม่เห็นว่าออกมาลักษณะแบบไหน อ๋อเนี่ยเหรอ

ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นแล้วนี่ตะปูวางอยู่บนพาน สามนิ้วยาวสามนิ้ว ถูกดึงออกมาจากนิ้วเท้าของสาวคนนี้ค่ะ ครับ ค่ะ
จริงๆแล้วเธอเป็นสาวสองนะคะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอละไม้คล้ายผู้หญิงมากๆ
เราเลยขอเรียกเธอว่าเสมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะนะคะ
เอาล่ะกลับไปเรื่องของตะปูกลับไปเรื่องของตะปูกันต่อ
ตะปูที่ร่างทรงดึงออกมาเนี่ยนะคะร่างทรงบอกว่าเป็นตะปูมนต์ดำ
มีคนเสกเข้าไปที่เท้าของเธอ
ฉะนั้นเวลาดึงออกมาจึงทิ้งรอยไว้แค่ถลอก
รอยถลอกเพียงแค่เท่านั้นเอง
คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นที่สำนักร่างทรงแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แล้วคนที่นำคลิปมาลงคือน้องอาตอม
เป็นคนที่ถูกคุณสัยเธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอตั้งศาลพระภูมิที่บ้านใหม่ค่ะ
ตั้งสารพระภูมิใหม่ที่บ้านในจังหวัดพัทลุง
แล้วปรากฏว่าหลังตั้งศาลเนี่ยนะเธอเริ่มมีอาการปวดหัว
ญาติพี่น้องก็พากันล้มหมอนนอนเสื่อทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
เธอก็เลยเอกใจว่าเอ้ย เนี่ยเป็นพร้อมกันหมดเลยเนี่ย
อาการเนี่ยเกิดจากการตั้งศาลใหม่หรือเปล่า
เธอเลยไปสอบถามร่างทรงร่างทรงทักว่า
เธอโดนของค่ะเพราะว่าตั้งสารผิดทิศ
เธอต้องไปถอนคุณสัยกับร่างทรงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็เลยเป็นที่มาของการมาที่นี่
พอมาถึงเจอร่างทรงให้เธอกินชานหมากพ่อปู่
พอกินเข้าไปปุ๊บก็มีอาการอยากอาเจียน
เรียกได้ว่าอาเจียนจนเป็นลมล้มพับอะนะคะ
นี่จังหวะที่เริ่มคลื่นไส้อาเจียนละ
หลังจากนั้นอาจารย์ได้บริกรรมคาถาแล้วทำพิธีดันของดำออกจากร่างกายค่ะ
ปรากฏว่าสิ่งที่ออกมาจากร่างของเธอเป็นตะปูขนาดยาวประมาณสามนิ้ว
อาจารย์ต้องเรียกให้เพื่อนของเธอเนี่ยมาใช้ครีมเนี่ย
ดึงออกมาจากปลายนิ้วโป้งที่เท้าของเธอ

คุณอะตอมเนี่ยเธอก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวด

หลายคนมองว่าเธอทำคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ย

ตอนดึงตะปูออกมาจากนิ้วเท้าเนี่ย

ภาพที่เห็นนี่เป็นเรื่องจริงเธอไม่ได้ทำคอนเทนต์
และเธอเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเธอโดนของจริง

เธอบอกว่าเธอไม่รู้ไม่รู้ไม่มีอาการป่วยอีกเลยอะ
สำหรับเรื่องนี้อย่างที่ย้ำตั้งแต่ตอนแรก
ใช้วิจารณญาณในการชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ
แต่คนนี้เขาเป็นดาวติ๊กต๊อกอยู่แล้วคนนี้ อืมอ๋อ